ที่อุดรธานีก็มีเรื่องเกี่ยวกับรถนะฮะแต่เป็นไฟปริศนามาไหม้รถบรรทุกหก
ที่จอดอยู่ที่ร้านวรจักรการช่างถนนอดุลเดช ตำบลหมากแข้งในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
อืม ค่ะ คันนี้ฮะ ถูกไฟไหม้หมดเลย อ่าอยู่ดีดีก็ถอยหลังได้เอง อ่า
แล้วก็ไปชนอ่าแล้วก็มีไฟลุกไหม้คนเขาก็บอกว่าโอ้โหไปจอดแถวอ่า
สารพระภูมิ สารเจ้าที่นะครับไปบังที่หรือเปล่าอ่า
แล้วพระภูมิเจ้าที่เขาแบบ ไม่ยอม ก็เลยเกิดไฟไหม้หรือเปล่า
นี่ฮะเกิดเหตุขึ้นเมื่อเย็นวานนี้นะครับ ดับเพลิงก็มาฉีดน้ำดับไฟอยู่ประมาณสิบห้านาที
เจ้าของร้านชื่อนายพงเทพ บอกว่าขณะเกิดเหตุเพื่อนบ้านโทรศัพท์ไปบอก
ที่ร้านเกิดเพลิงไหม้ก็มาดูก็ตะลึงแล้วก็งงกับเหตุการณ์ไฟไหม้รถ
ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงรถบรรทุกหกล้อคันนี้
เพราะรถหกล้อคันนี้จอดไว้ห่างจากต่อไม้ที่ถอยหลังมาชน
ซึ่งอยู่หน้าสารพระภูมิถึงสามเมตร แต่รถไหลเคลื่อนไปชนเข้ากับต่อไม้
แล้วเกิดไฟลุกไหม้ จะมีอาถรรพ์อะไรแบบที่ชาวบ้านบอกหรือเปล่า
หลังจากเอารถบรรทุกมาจอดปิดบังทางเข้าออกสารพระภูมิ
แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาจอดแบบนี้มานานแล้วนะฮะ ไม่มีใคร ได้รับอันตรายอะไรนะครับ
รถก็ไม่มีทรัพย์สินอะไร ชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
เป็นคนที่เห็นกลุ่มควันคนแรกบอกว่าเมื่อวานประมาณห้าโมงเย็นมีกลิ่น
เห็นไหม้มองออกมาก็เห็นว่าควันพวยพุ่งออกมานะครับ
ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ที่ร้านที่เกิดเหตุก็ออกไปดู
ก็เปิดประตูเหล็กเข้าไปเพื่อช่วยดับไฟ
เอาถังดับเพลิงกับน้ำไปช่วยกันดับก่อนจะโทรเรียกรถดับเพลิง
คิดว่าเขาทำงานก็เลยเขาเผาอะไรมั่งผมว่าอย่างนี้
ก็เลยวิ่งวิ่งข้ามไปเปิดประตู วิ่งข้ามเปิดประตูเห็นไฟมันลุกขึ้น ไฟลุกขึ้นรถ
ก็เลยวิ่งมาบอกพวกเขาบอกว่าโทรเรียกดับเพลิงเลยโทรเรียกดับเพลิงเลยไฟไหม้
งงอยู่ว่าไม่รู้ว่ามันไหลมาตรงนี้ได้ไง
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดรถไหลมันมันต้องไหลถอยหลัง
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเนินขึ้น

จริงก็ไม่อยากไป ก็คิดได้หลายมุมอะครับ มันไม่รู้จะอธิบายยังไง
เขาฝันคนอีกคนนึงแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเขาย้ายไปที่อื่น

เขาบอกว่าเขาห่วงนะแบบว่าไปขูดไปขูดลำต้นเขาอะไรอย่างนี้

ลักษณะที่เขาไปเข้าฝัน
ไม่รู้นะเพราะไม่ได้ถาม
รู้แต่ว่าเขามาเข้าฝันว่าเขาห่วงนะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีบอกว่าที่รถไหลไปชนต่อไม้เนี่ย
ก็คาดว่ามาจากการลืมดึงเบรกมือเอาไว้
แต่ว่าไฟไหม้เนี่ยอันนี้ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดว่าเกิดจากอะไร
แต่เจ้าของร้านเขาไม่ได้ติดใจอะไรรถไม่ได้มีประกันนะฮะ
ก็ดับไฟเรียบร้อยแล้วก็ที่เหลือก็ซ่อมอะไรกันไป
ตอนแรกเขากังวลว่าเอ๊ะเป็นเพราะสารเจ้าที่อะไรตรงนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ครับ